ฟุตบอลจบไปแล้วแต่ว่าเรื่องของการพนันฟุตบอลยังไม่จบ
คุณผู้ชมครับล่าสุดป้องกันจังหวัดภูเก็ตร่วมกันกับทัพเรือภาคที่สาม
นำกำลังบุกเข้าไปจับโต๊ะพนันฟุตบอลกลางเมืองภูเก็ต
คุณผู้ชมครับหลังจากชาวบ้านมีการร้องเรียนว่ามีการเปิดโต๊ะพนันบอล
ยังไม่เกรงกลัวกฎหมายนะครับได้ของกลางจำนวนมากครับ
ในวันสุรชาติเดชอรันนะครับผู้ช่วยป้องกันจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ส่วนที่กำลังกันกับทัพเรือภาคที่สาม
นำเจ้าหน้าที่กว่า สามสิบ นายบุกเข้าไปจับกลุ่มร้านรับพนันฟุตบอล
บริเวณถนนผังเมืองสายกตป่าตอง อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ
หลังประชาชนมีการร้องเรียนว่ามีการเปิดร้านรับพนันฟุตบอล
ยูโร สองพันสิบหก อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ
จึงมีการส่วนที่กำลังเข้าไปตรวจสอบอาคารพาณิชย์ไม่มีเลขที่
เป็นอาคารขนาดสองคูหาเปิดเป็นร้านอาหารแล้วก็ขายเครื่องดื่มด้วย
พบนักพนันกำลังเข้าแถวเพื่อแทงพนันฟุตบอล
ผ่านทางช่องทางรับแทงที่มีการจัดทำไว้เป็นอย่างดีนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงปิดล้อมเข้าไปตรวจค้นแล้วก็ไปยึดแท็บเล็ตได้สองเครื่อง

แล้วก็โพยรายการพนันฟุตบอลจำนวนหนึ่งแล้วก็เงินสดอีกกว่าเจ็ดหมื่นบาท
ไปจับกลุ่มพนักงานรับแทงพนันสองคน
คือนายสุรศักดิ์กมลชัยพิสิทธิ์อายุสามสิบปี
และนายทงชัยอินปรุงอายุสามสิบห้าปีครับ
จับกลุ่มได้นะครับแล้วก็มีนักพนันอีกสามคนด้วย
ขณะเดียวกันก็ยังตรวจยึดตู้สล็อตไฟฟ้าอีกหนึ่งตู้
ที่ร้านขายของชำใกล้เคียงกัน
กับร้านรับพนันฟุตบอลพร้อมกับผู้ต้องหาหนึ่งคน
นำส่งพนักงานสอบสวนตำรวจภูทรป่าตอง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ